เพราะว่าวันนี้กลายมาเป็นประเด็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลย
แจงปมเฉาบัตรงอกกกตขยับจ่อแจกใบแดง
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมประมาณทักสี่โมงเกือบครึ่งเนี่ยนะคะช่วงเย็น
ที่กกตเนี่ยก็มีการแถลง แล้วเมื่อวานเนี่ยรองกฤษก็ออกมาแถลงในเรื่องนี้
สิ่งที่มันคาใจอยู่อะค่ะสี่ข้อไล่เรียงทีละข้อเลย
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าเวลาที่กกตออกมาแถลงเองเนี่ยนะคะ
สื่อรวมถึงคนที่เขาติดตามเนี่ยเขาก็ดูเรื่องตัวเลขนะ
ว่าเอ๊ะทำไมมันมีคลาดเคลื่อนทำไมมันไม่ตรงกัน
นอกจากตัวเลขแล้วคำอธิบายต่างด้วยค่ะ
มันค่อนข้างอ่านไปฟังไปก็เอ๊ะสรุปยังไงนะ

เมื่อวานนี้ค่ะนายกฤษเอื้อวงรองเลขาธิการกกตก็ชี้แจงสี่ข้อสงสัย
ที่สาธารณชนตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง
อย่างเรื่องแรกจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เพราะว่าเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันไงว่า
วันที่ประธานกรกตแถลงในวันเลือกตั้งเนี่ย
เรื่องตัวเลขเนี่ยแถลงว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยคือ ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน
แล้วพอมาแถลงอีกรอบนึงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม
แถลงว่า ห้าสิบเอ็ดล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด คน

เพิ่มขึ้น สามหมื่นสี่พันสิบสี่ คน
ใช่ค่ะ ทีนี้เนี่ยเรื่องตรงนี้เนี่ยข้อแรกนะก็ชี้แจงว่า
ตอนแรกประธานกรกตแถลงวันเลือกตั้งเลยนะ
เป็นการเอาตัวเลขเอาข้อมูลมาจากการคีย์ข้อมูล
แล้วบางหน่วยคีย์มาแล้วแต่มันไม่เข้าระบบไงคุณ
มันเป็นข้อมูลที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันเลือกตั้งนะที่เขาแถลงนะ
แต่ไอ้ล่าสุดที่แถลงเนี่ยมันเป็นข้อมูลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
จากเอกสารรายงานผลอย่างเป็นทางการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ สามสิบ เขตเลือกตั้ง

เอ๊ะคือจริงตัวเลขผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
มันต้องเป็นตัวเลขที่มันแข็งตัวมันต้องไม่นิ่งแล้วไม่ใช่หรือ

ซึ่งท่านก็ชี้แจงแหละว่าตอนแรกที่ที่บอก
เอาเป็นว่าให้ยึดตัวเลขล่าสุดละกันที่บอก

ทำงานมาหลายวันแล้วนี่คือตัวเลขล่าสุด

ค่ะ ประเด็นที่สองบ้างไหมคะ
ประเด็นที่สองเรื่องของบัตรเลือกตั้ง
ที่มันเพิ่มขึ้นมาสี่ล้านห้าแสนกว่าใบ

ค่ะเรื่องนี้ก็มีการอธิบายออกมาเหมือนกัน
บอกว่านอกจากมันเป็นผลคะแนนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่นะ
ยังบวกผลรวมคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งใน
และนอกเขตเลือกตั้งที่มีผู้มาใช้สิทธิ์สองล้านสามแสนคน
รวมกับบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรอีกกว่าหนึ่งแสนใบ
จึงรวมเป็นตัวเลขของบัตรเลือกตั้งที่เพิ่มขึ้น สี่ล้านห้าแสนใบ
เออก็นี่แหละบอกว่าพอมันทบไปจำนวนมันก็เลยเพิ่มขึ้น
แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นการเพิ่มขึ้นแบบไม่มีเหตุผลนะ
มันมีเหตุผลเพราะว่ารวมพวกบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักร

ซึ่งท่านก็บอกว่ากระบวนการทั้งหมดมีการตรวจสอบตั้งแต่หน่วยเลือกตั้ง
ที่เขามีการประกาศผลหน่วยเลือกตั้งจำนวนบัตรที่ใช้บัตรที่เหลือ
รวมถึงข้อมูลทั้งหมดสามารถตรวจสอบได้
แล้วก็เชื่อว่าผู้สมัครทุกคนก็ได้บันทึกข้อมูลหมดแล้ว
ไม่มีใครไปเพิ่มผลคะแนนตัวเลขได้

ส่วนอีกประเด็นนึงคือเรื่องบัตรเขย่งคุณ
จำได้ใช่ไหม มีขาไหมเขย่งได้
ถึงแม้ว่ามันจะเขย่งมาเก้าใบก็ตาม
คือมันเป็นผลต่างของผู้ที่มีสิทธิ์มา
ผู้ที่มาใช้สิทธิ์กับจำนวนบัตรเลือกตั้งมันต่างกัน
ทีนี้คุณผู้ชมไอ้เก้าใบนี้คือท่านก็บอกนะ
แล้วตัวเลขที่น้อยกว่าเก้าใบเนี่ยมันไม่มีผลกระทบต่อคะแนนผู้สมัคร
สส รวมถึงจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปเนี่ยกว่า สามสิบแปด ล้าน
ซึ่งมากกว่ายอดรวมของบัตรดีบัตรเสียแล้วก็บัตรไม่ประสงค์เลือกผู้สมัครใดจำนวนสองใบ
ซึ่งคณะทำงานก็เห็นว่าการนับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ต้นคั่ว
ที่ใช้ไปมันอาจจะคลาดเคลื่อนสองใบ
ซึ่งก็จะมีการตรวจสอบนะว่าไอ้สองใบนี้มันเกิดขึ้นจากหน่วยไหน
เดี๋ยวเขาจะไปพูดคุยกันในคณะทำงาน
อันนี้ที่เขาบอกเขาบอกว่าอยากชี้แจงเพื่อไม่ให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัย
ท่านอธิบายเพิ่มเติมแล้วก็ฟังง่ายแบบนี้นะคะ
ท่านบอกว่าอาจจะมีคนที่ไปเข้าแถวแบบนี้
แล้วก็เข้าไปจุดแรกก็คือการไปหาลำดับของตัวเอง
แล้วหลังจากนั้นอาจจะยืนรอนาน
แล้วก็ออกไปกลับบ้านไปเลยหรืออาจจะมีธุระ
ก็เลยไม่ได้เข้าไปการในครูหา

ไปแค่ขั้นตอนแรกยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการ

ประมาณนั้นก็เลยเกิดคำว่าบัตรเขย่งบัตรเขย่ง
แต่คุณอย่าลืมนะคือเรื่องนี้
เอาจริงแม่หน่อยหรือว่าคุณหญิงสุดารัฐ

เพราะว่าคุณหญิงสุดารัฐก็ตั้งคำถามไง
ว่าเอ๊ะเอาจริงบัตรเขย่ง
คือมันมันจะขนาดนั้นเลยเหรอกับการที่คนต่อคิว

คือมันเหมือนกับว่าเซ็นชื่อแล้วรับบัตรไปแล้ว

คือมันแค่เดินไปกากบาทแล้วก็หย่อนบัตรลงหีบ

แล้วคุณหญิงสุดารัฐแตะประเด็นนี้ด้วย

คือกลไกที่พวกซื้อเสียงนำมาสู้กับแคมเปญ

นายเนี่ยเขาจะใช้วิธีเอาบัตรออกไปนอกหน่วย
แบบที่กรกตเรียกว่าบัตรเขย่งแล้วเอาบัตรเนี่ยไปกานอกหน่วยนะ
แล้วให้คนที่จะเข้าไปลงคะแนนเนี่ยแอบเอาเข้าไปด้วย
พอรับบัตรใหม่มาเอาบัตรใหม่ใส่กระเป๋าไว้
แล้วก็หยิบบัตรที่กาไว้แล้วจากนอกหน่วยเอาไปหย่อนใส่หีบแทน
อันนี้คือสิ่งที่คุณหญิงสุดารัฐโพสต์ ค่ะจำนวนบัตรมันก็เลยมากกว่า
ใช่ แล้วก็แฮชแท็กของคุณสุดารัตน์ก็คือ บัตรเขย่งหนึ่งใบออกลูกได้เป็นร้อยค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมแต่กรกตชี้แจงมาแบบนี้
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นประเด็นสุดท้ายคือเรื่องของการประกาศผลร้อยละเก้าสิบห้าในวันที่เก้าพฤษภาคม
ค่ะ เออประกาศผลในวันที่ เก้า พฤษภาคม ประกาศผลทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้ได้เร่งรัดกลุ่มภารกิจสืบสวนสอบสวนในเรื่องกรณีการทุจริตเลือกตั้ง
แล้วก็กฎหมายใหม่ห้ามไม่ให้เปิดโอกาสให้ทยอยประกาศ
อันนี้ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการให้ใบแดงก่อน วันที่เก้า อืม
ก็เลยอาจจะทำให้สอสอบัญชีรายชื่อที่สื่อมวลชนมีการคำนวณไปเนี่ย
มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปได้ถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งใหม่
เอาเป็นว่าคือหลังจากนี้มันก็จะต้องมีกระบวนการไง
คือแจกใบเหลืองใบส้มใบแดงแล้วเดี๋ยวเอ่อ
ครบกำหนดการประกาศผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือวันที่ เก้า พฤษภาคม
ถ้าสมมุติเกิดว่ามันตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยก่อน
ก็อาจจะมีการประกาศล่วงหน้าก่อนก็ได้ อันนี้เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมอยากให้ดูความเคลื่อนไหวของนิสิตนักศึกษาบ้าง
ค่ะเป็นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของกกต.
รวบรวมรายชื่อกันนักศึกษานิสิตนักศึกษาหลายๆมหาวิทยาลัยมีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะคะ
มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกแถลงการค่ะ
เรียกร้องให้กรกตแสดงความรับผิดชอบต่อความผิดพลาด
ในกระบวนการจัดการเลือกตั้งด้วยการยุติบทบาท
คำว่ายุติบทบาทง่ายๆเลยลาออก โดยองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ระบุว่าท่าทีของกรกตนะคะส่งผลต่อสาธารณชน
รวมถึงส่งผลที่ใหญ่กว่านั้นก็คือนานาอารยประเทศ
ตอนนี้เขาบอกว่าต่างประเทศขาดความเชื่อมั่นต่อการ
เลือกตั้งและผลการเลือกตั้งของไทยแล้วนะอันนี้นักศึกษาบอกนะคะ
และเรียกร้องให้เปิดเผยรายละเอียดการนับบัตรการขนส่งการรายงานผล
ให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อยตลอดจนคะแนนของผู้สมัครทุกคนเลย
ไม่ว่าจะเป็นหมื่นคนคุณก็ต้องแจกแจงมาเดี๋ยวเราช่วยนับนะคะ
อีกทั้งขอให้กรกต ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่เอื้อประโยชน์ให้แก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ก่อนหน้านี้องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะออกแถลงการประนามการกระทำของกกต.
ถึงความบกพร่องต่อการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ด้วย
เช่นกันนอกจากที่จะมีการเคลื่อนไหวแล้วมีการขอรวบรวมรายชื่อถอดถอนกกต.ค่ะ
ใกล้ล้านแล้วนะใกล้ล้านรายชื่อแล้วนะคะ

นี่เป็นความเคลื่อนไหวของนักศึกษาภายในประเทศเรา
ค่ะ ส่วนทางด้านนายอานนท์นำพาก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ
เชิญชวนให้ประชาชนมารวมตัวกันที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
วันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมช่วงเย็นเพื่อแสดงพลังปกป้องคะแนนเสียง
จากความผิดพลาดคลาดเคลื่อนของกรกต.
แล้วก็ติดแฮชแท็กเขาชวนติดแฮชแท็กแฮชแท็กนี้นะคุณผู้ชมเนี่ย
อย่างที่คุณผู้ชมอ่าน อันนี้เห็นแล้วอันนี้เห็นแล้ว
วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ห้าโมงเย็นนะคะ
ค่ะ อะดูฝากฝั่งของนายอนุรักษ์ เจนตวนิชหรือว่าฟอร์ด
เส้นทางสีแดงก็มีการโพสต์ข้อความลงทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวด้วยนะคะ
คือมีการชักชวนมวลชนให้มาชุมนุมที่แยกราชประสงค์
เย็นวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเหมือนกันแสดงว่าตอนนี้มีทั้งที่อนุสวรีนะ

เพื่อที่จะรวบรวมรายชื่อถอดถอนกกตเป็นการแสดงพลังสนับสนุน
ให้พักที่ชนะเลือกตั้งจัดรัฐบาล โดยจะมีการปราศัยจากกลุ่มองค์กร
จากประชาชนแล้วก็จากนักศึกษาด้วยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวแล้วก็เมื่อสักครู่คุณสุภัสราบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยดิฉันเข้าไปดูล่าสุดตัวเลขนะ
ตอนนี้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นหกร้อยสี่สิบสี่ รายชื่อ แล้วก็บอกว่าเนี่ย อืม
ขอให้ถึงหนึ่งล้านรายชื่อนะคะ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานประมาณ สองหมื่น
เมื่อวานนี้จะอยู่ที่ประมาณแปดแสนถ้วนนะคะ อีกล้านอีกแสนแปดจะครบล้าน
ก็เป็นอีกหนึ่งพลังของคนรุ่นใหม่ของนักศึกษาที่แสดงความคิดเห็นด้านการเมืองด้วยนะคะ